มาต่อกันที่ดราม่าต่อดีกว่านะคะกำลังสนุกเลยค่ะคุณผู้ชมอะ
เวทีนางงามกันบ้างดีกว่าแต่ว่าขอเล่าก่อนละกันนะคือ
ก็ลัดฟ้าค่ะมาเยือนเมืองไทยเลยโดยมีคุณโกโก้อารยารองอันดับสองเนี่ย
กินส้มตำผัดไทยต้มยำกุ้ง กินอาหารไทยนะคะ
แล้วก็ปฏิบัติภารกิจในหลากหลายตำแหน่งเลยนะคุณผู้ชมค่ะเออคุณผู้ชมอะ
มาดูแล้วกันนะคะส่วนโกโก้เนี่ยเขาก็เพิ่งมีดราม่าไปนะ
ก็เลยขอเคลียร์ดราม่าคนชอบมาว่าชีอะเป็นสาวประเภทสอง
หน้าเนี่ยโหบล็อกสาวประเภทสองมาเลย
รวมไปถึงนะคะเรื่องแขวะที่ไปมากับนางกับนางงามนะคะ
เออคือแขวะกันไปมาเนี่ยกับน้ำเพชรค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้โกโก้บอกว่าเออฉันไม่รู้จักนะคนชื่อน้ำเพชร

ฟากน้ำเพชรเลยซัดว่าอ๋อนอโกโก้ค่ะ
เพราะว่าอุ๊ยอ้วน
ก่อนจะไปฟังโกโก้แบบแซ่บนะคะเดี๋ยวเราขอย้อนไปฟังน้ำเพชรตอบกันหน่อย

น้ำเพชรไม่ดื่มโกโก้ค่ะเพราะว่ามันอ้วน

ขอผ่านดีกว่าค่ะสิ่งที่มันไม่มันไม่ทำให้เราดีขึ้นมันไม่สร้างกำลังใจให้เรา

รู้สึกว่าขอบคุณเขาที่เขาให้การสนใจเรา
แล้วหนูรู้สึกว่าสาวประเภทสองสวยนะ
ก็ตอบแบบนางงามสวยๆประนีประนอมเออนะคะแต่ว่าน้ำเพชรเนี่ยอย่า

คุณผู้ชมเข้าแจ้งปอทเพราะว่ามีชาวเน็ตคนหนึ่งเขาไปคอมเมนต์นะ
ค่ะว่าเออเนี่ยว่าเป็นเหมือนแกง เออเหมือนอาหารอะ
เหมือนอาหารนะคะอาหารชนิดนึง
คำที่เหมือนว่าหมิ่นประมาทเธอนั่นแหละเธอก็เลยไปปอทเรียบร้อยนะคะจะพิมพ์จะคอมเมนต์อะไรเนาะมีสติกันนิดนึงนะจ๊ะเดี๋ยว